คุณผู้ชมครับเมื่อ หกสิบ ปีก่อนที่ตลาดบ้านโป่งเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้หลายครอบครัวก็สิ้นเนื้อประดาตัว

แต่เหมือนว่ามีน้ำทิพย์ชโลมใจหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินนะครับโดยรถยนต์พระที่นั่ง
แล่นไปเทียบยังตลาดบ้านโป่งครับ
ชาวบ้านในพื้นที่หลังจากทราบข่าวต่างก็ทราบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัย
เพราะว่าในหลวงในครั้งนั้นนะครับ
เสด็จมาแล้วก็ทรงไถ่ถามประชาชน
ทรงเป็นห่วงเป็นใยประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ด้วยค่ะ
ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนในเบื้องต้น
จากวันนั้นจวบจนวันนี้ชาวบ้านโป่งนั้นต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
สละเลือดทุกยาเป็นชาตรี พระเลิกพระทิศไทยทวีพิชัยชโย
วิชาประวัติศาสตร์ชุมชน
เรียนชั้นมปลาย โรงเรียนรัตนราชบำรุง จะได้ศึกษาผลงานของรุ่นพี่
ที่ทำสารคดีอันทรงคุณค่าของชาวบ้านโป่ง
บอกเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อน
ทุกคนประทับใจเหมือนกับรุ่นปู่ย่าตายายที่เกิดในสมัยนั้น
ได้ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
นักเรียนรู้ไหมว่า ตอนที่รัชกาลที่เก้า
เสด็จมาเยี่ยมราษฎรตอนไฟไหม้เนี่ย
เป็นการเสด็จออกเยี่ยมราษฎรครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตของพระองค์
เพราะว่าตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์
ก็ยังไม่ได้มีพระราชกรณียกิจที่จะเกี่ยวกับ
เรื่องของการเสด็จเยี่ยมราษฎร
แต่เมื่อพระองค์ทราบข่าวว่าบ้านโป่งไฟไหม้
แล้วสมัยนั้นนักเรียนดูจากในคลิปเห็นไหมว่า

ราษฎรไม่มีที่อยู่เลยอะ
หลังจากนั้นเพียงแค่สี่วันใช่ไหมพระองค์ก็รีบเสด็จมา
เพื่อที่จะมาดูแลว่าราษฎรของพระองค์เนี่ยอยู่กันอย่างไร
และสิ่งที่พระองค์พบเห็นทำให้รู้ว่า
ราษฎรที่อยู่ต่างจังหวัดลำบากไหม
ลำบากหลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะเสด็จออกเยี่ยมราษฎร
และก็ทำโครงการในพระราชดำริต่างๆ
ภาพความรุนแรงของเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดบ้านโป่ง
พื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ ถูกเผาวอดวาย

หนังสือพิมพ์เผยแพร่ข่าวไปทั่วประเทศ
และชาวบ้านก็อยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว

ไม่ได้นึกอะ ไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าว่าจะจะแบบไหม้ขนาดนี้
แค้นต้นเพลิงเพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นคนเผาเพื่อที่จะเอาเงินประกัน
ประสานสุภากรเดชในวัยเจ็ดสิบกว่าปี
เพราะบ้านของเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
แต่ขณะที่ทุกคนกำลังโศกเศร้ากันทั้งเมือง
กลับได้รับรู้เรื่องราวที่เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจกาย
ให้คลายร้อนจากเปลวไฟที่เผาผลาญทรัพย์สินให้วอดวายหมด

เดี๋ยวลงมา รีบมาที่อำเภอ
มาที่อำเภอกันเยอะแยะเลยปลื้มปิติ
โอ้โหในหลวงเสด็จนี่ถือว่าเรา มีบุญวาสนาแล้ว
ดีใจว่าโอ้โหท่าน เป็นห่วงพวกเราแล้วมาดูแล
ดูแลพวกเราที่ ที่ไฟไหม้ที่กำลังลำบากกำลังมีทุกข์นะ
ท่านเสด็จมานี่โอ้โหเราดีใจอย่างโอ้โหสุดซึ้งเลย
แล้วพวกชาวตลาดเนี่ยแบบแทบน้ำตาล่วงเพราะความดีใจ
นี่พูดถึงเรายังนึกถึงพระองค์ท่านเลยว่าโอ้โห
ท่าน มาเสด็จมาเองขับรถมาเองอะไรเอง
ไม่ต้องมีพวกราชองครักษ์อะไรตามมา
เพราะท่านคงใจท่านอยู่ที่วัดโป่งแล้ว
ทุกครั้ง เมื่อมองดูสมุดนี้แล้วก็ ทำให้เรานี่
เหมือนกับว่า เราเนี่ย มีบุญที่ได้รับนะฮะ
พระมหากรุณาธิคุณ
จากในหลวงอย่างเหลือล้นยากที่จะกล่าวได้ครับ
นอกจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรเพื่อปลอบขวัญ
และให้กำลังใจต่อสู้ชีวิตแล้ว
หลวงรัชกาลที่เก้ายังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ให้แก่เด็กนักเรียนที่บ้านถูกไฟไหม้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดสรรให้คนละเท่าๆกัน
และมอบผ่านบัญชีธนาคารออมสิน
นายวิรัตจารุภูลผลเจ้าของร้านทองนิยมศิลป์
ในตลาดบ้านโป่งที่บ้านถูกไฟไหม้
ครอบครัวต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่
ได้รับเงินพระราชทาน หนึ่งร้อยแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์
ทุกวันนี้ยังเก็บสมุดบัญชีไว้เป็นที่ระลึก
เพื่อเตือนใจให้ทำความดีตอบแทนสิ่งที่ได้รับมา
ซึ่งมีคุณค่าต่อจิตใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยซึ่ง ห่วงใยประสบนิกร
ที่ประสบอัคคีภัยครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย
ถือว่าลืมไม่ได้เลยครับชั่วชีวิตนี้ ไม่มีลืมครับ
ถ้ามีโอกาสทำดีเมื่อไหร่ เราไม่รีรอครับรีบทำดี

จะเห็นพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทอดพระเนธเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดเมื่อปี สองพัน
ซึ่งชาวบ้านโป่งติดประดับไว้บนผนังแทบทุกบ้าน
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอยู่เสมอ

หลวงโป่งติดประดับไฟไหว้บนผนังแทบ